ช่วงนี้พาคุณผู้ชมไปดูเรื่องแปลกเกิดขึ้นที่จังหวัดลำปางหน่อยนะคะ
เขาบอกว่ามีชาวบ้านค่ะไปเจอลักษณะเป็นหัวบันไดค่ะ

บอกว่าอยู่ตรงนี้มานานแล้วหรือยังทำไมสภาพมันเก่ามากขนาดนี้นะคะ
เขาก็บอกว่าจะบูรณะดีหรือเปล่า

อันนี้คือ เก่าๆนะ และไม่มีสะพานอยู่แล้ว อ่านี่ นี่นี่
เหลือแต่ซากแบบนี้ค่ะเขาบอกว่าเขาอยากจะบูรณะ
ช่วงที่เขาคุยกันว่าจะบูรณะดีหรือเปล่า
มีผู้ชายคนนึงที่ไปร่วมคุยด้วยเนี่ยผู้ชายคนนี้
ไปเจอกับผู้ใหญ่บ้านชื่อวนายศรีทนสายจันทร์ค่ะ
บอกว่าเหตุการณ์ที่ปรากฏในคลิปน่ะมันเกิดเมื่อสิบวันก่อน
ช่วงนั้นผมกับชาวบ้านสามสี่คนไปดูแล้วก็ปรึกษากันว่า
บันไดหัวบันไดพญานาคเก่าเนี่ยเดี๋ยวจะทำใหม่

ผู้ชายที่สวมเสื้อสีกรมท่าเมื่อสักครู่ที่บอกว่าผีเข้าเนี่ยนะคะ
ชื่อวนายอินพรมวงวันฟั่นอายุสี่สิบสี่ปี
ลักษณะอาการแปลกไปค่ะซุด นั่งลงกับพื้น
แต่ประโยคที่ได้ใจความคือบอกว่า
ให้เอาหัวบันไดรูปพญานาคทั้งสองอันนี้ไปตั้งที่บ่อน้ำเก่า
นอกจากนายอินพรมที่จะมีลักษณะอาการแปลกและพูดแบบนี้แล้ว
มีอีกหนึ่งคนในหมู่บ้านชื่อว่าป้าไหม
ไหมเป็นผู้สูงอายุในบ้านมีอาการคล้ายกันเลย
แล้วก็บอกให้เอาหัวบันไดพญานาค
ไปตั้งไว้ที่บ่อน้ำเก่าเหมือนกัน
โอ้ ไม่ได้ เออพูดเหมือนกันนะ พูดเหมือนกันเลย
แต่ไม่ได้ปรึกษากันนะไม่ได้รู้จักกันมาก่อนเนี่ยนะคะ
เอาชาวบ้านเชื่อว่าน่าจะเป็นสิ่งลี้ลับแหละ
มาบอกให้ทำอะไรมีพิธีบวงสวงแล้วด้วยนะคะ
แล้วเอาหัวพญานาคทั้งสองหัว
ไปตั้งที่บ่อน้ำเก่าวันที่สิบตุลาคมที่ผ่านมา
นอกจากนี้หลังจากนี้เขาบอกว่าจะจัดผ้าป่า
หาทุนมาสร้างบันไดอันใหม่ให้ลักษณะคล้ายอันเดิม
จะได้ไม่ต้องขัดใจสิ่งลี้ลับไง
จะได้สบายใจกันไปนะคะของ